ตอนนี้ทรัมป์ก็มีภาพลักษณ์ที่เป็นลบนะครับ

โดยยอดขายเสื้อยืดสกรีนข้อความว่า
หลังจบการดีเบตรอบสุดท้ายของคู่ชิงตำแหน่งประธานธิบดี
ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวโจมตีฮิลลารีคลินตัน
ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสพลังหญิงนะครับ
ขึ้นมาต่อต้านการเหยียดเพศของในทรัมป์
แล้วก็รณรงค์ให้ออกไปลงคะแนนเลือกฮิลลารี
ยอดความต้องการของเสื้อยืดนี้อาจจะเป็นอีกตัวสะท้อนนะครับ
แนวโน้มของผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐ
ในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ระหว่างการประชันวิสัยทัศน์ครั้งสุดท้าย
ของผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
นี่คือหนึ่งในคำพูดที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินบนเวทีนี้
เมื่อนายโดนัลด์ทรัมป์ผู้แทรกนางฮิลลาลีคลินตัน
ที่กำลังตอบเรื่องนโยบายสังคม
โดยโจมตีฮิลลารีว่า nasty woman หรือผู้หญิงน่ารังเกียจ
แต่หลังผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความตกตะลึง
ผู้สนับสนุนนางฮิลลาลีได้แปรเปลี่ยนวลีผู้หญิงน่ารังเกียจของทรัมป์
ให้กลายเป็นการเสริมสร้างพลังหญิงและการสนับสนุนนางคลินตัน
โดยผู้สนับสนุนฮิลาลีบางคนทวิตข้อความบอกว่า
ที่ของผู้หญิงน่ารังเกียจก็คือธรรมเนียบขาว
ที่นี่คือโรงงานสกรีนเสื้อในย่านบลุ๊กลินของนิวยอร์ก
หลังการดีเบตรอบสุดท้ายเสร็จสิ้น
พุ่งสูงเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย รายการ
จะถูกมอบให้กับองค์กรการกุศลอย่างแพลนพาเลนฮูด
ที่ให้ความช่วยเหลือด้านการคุมกำเนิดและยุติการตั้งคัน
ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ทรัมป์ต่อต้าน
โดยขณะนี้เบรนบริจาคเงินจากการขายเสื้อให้ไปแล้วกว่า เจ็ดแสน บาท
น่าสนุกดีหากจะใส่เสื้อยืดตัวนี้ในวันเลือกตั้ง แปด พฤศจิกายน
ซึ่งสำหรับเบรนแล้วเธอมองว่าปรากฏการณ์นี้น่าตื่นเต้น
เพราะทุกคนรู้ดีว่าคนอเมริกันจำนวนมากไม่รู้สึกกระตือรือร้นกับการเลือกตั้งครั้งนี้
โดยเฉพาะคนที่สนับสนุนเบอร์นีแซนเดอร์สทำให้สำหรับเธอแล้วหากสามารถหาเหตุผลอื่น
ที่จะทำให้คนรวมตัวกันและออกไปเลือกตั้งครั้งนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
เช่นเดียวกับนักร้องชื่อดังอย่างเคที่เพอร์รี่ที่ประกาศตัวสนับสนุนพรรคเดโมแครตมาโดยตลอด
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน